มาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าแฟนคลับคุณใหม่คุณเต๋อเนี่ยเตรียมกรี๊ดได้เลย
กรี๊ดในใจแล้วก็ลุ้นนะคะว่าคู่นี้เขาจะได้มีผลงานร่วมกันหรือเปล่า
เพราะว่าหลายคนก็อย่างที่ทราบน้องใหม่นี่เขาเล่นละครดี
เต๋อนี่ความสามารถเขาก็เยอะเขียนวงเขียนบทได้ด้วยค่ะเป็นคนเบื้องหลังได้
ถ้าไม่ได้เด็กใหม่เลยก็อาจจะเป็นคนที่

หนึ่งจีบทั้งทีมเลย
ว่าว่าใหม่จีบ
จีบ ว่างอยู่ค่ะ

ใช่ แต่เพลงน้องใหม่เขาก็น่ารักนะ
รอดูผลงานของใหม่กับเต๋อก็แล้วกันนะวัน นี้ ใช่ค่ะอะ